เรื่องนี้สนุกฮะสนุกอาจจะสนุกคนฟัง
แต่มันช้ำใจคนที่ถูกยืมตังค์
พี่เบิร์ตยืมตังค์สักสี่แสนหน่อย

สองร้อยมีหรือเปล่าก่อนตอนนี้

เห็นใช้ชีวิตดีแค่นี้ไม่ให้ยืมเหรอ

เนี่ยเรื่องเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมแม่ค้าออนไลน์

พอเธอไม่ให้เธอกลายเป็นคนเลวในสายตาเพื่อน

พูดมาได้ยังไงวะว่าเลิกคบกูเพราะว่ากูไม่เห็นใจเพื่อน

ยืมมากี่ครั้งคืนกูกันบ้างไหม

พูดมาได้ยังไงว่ากูไม่ให้ยืม
แต่ก็เห็นอยู่เงินแค่ไม่กี่หมื่น

เห็นกูไปเที่ยวกับลูกกับผัว
อะไรกะจะไม่ให้กูใช้ชีวิต
เลย ในขณะที่กูนั่งปลาร้ากับลูกกับผัว
แต่พวกมึงไปเที่ยวแล้วก็เลิกคบกูอะไรวะ
อะไรนักหนาจะยืมแต่เงิน
ไม่ทำอะไรกันเลย
โอ้โห เดือดเลย ความอัดอั้นนะนะ

อย่าไปตอกย้ำคือ หลายๆคนนะเขาจะ บอกนะกันมา แต่ละคนกี่ปี

มันมันแสดงถึงความรู้สึกได้ชัดเจนมากเลย
ถามคุณผู้ชมที่เคยให้เพื่อนยืมตังค์

แต่ใช้ชีวิตอย่างกับเศรษฐีดูไบ

เธอบอกว่าเอ้า ที่เธอไปเที่ยวกับลูกกับผัวเธอซื้อบ้านใหม่
แล้วเพื่อนมาด่าเธอว่าเอ้าเธอก็ใช้ชีวิตดีทำไมไม่ให้ยืมเงินวะ
เธอก็สงสัยเหมือนกันเอ้าแล้วเธอผิดอะไรอะ
แล้วเธอต้องมานั่งโขกปลาร้าตำปลาร้าเนี่ยไม่เคยเห็นกันเหรอ
แค่เพราะเธอไม่ให้ยืมตังค์เหรอ

ถามเฉยๆไม่ได้จะยืมอย่าเพิ่งด่าแหม
เธอบอกว่าเธอเขียนข้อความประกอบไว้ด้วยนะ
จะเปลี่ยนเบอร์เพราะโทรมาร้องไห้กันแบบนี้
ทำเอาฟิลตกทั้งวันน่าจะหมายถึงเพื่อนที่มายืมตังค์

ยื้อเหมือนเธอมีเงินฝากนิ่งอยู่พันล้านบาท

เธอขายครีมกระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาท
ต้องรวยแค่ไหนเหรอเพื่อนต้องคิดเอาอะ
นี่ฮะ อันนี้คือคลิปที่เธอลงไว้
ถอยรถมาใหม่เพิ่งจะสร้างบ้านละมั้ง

แต่คลิปนี้ชาวเน็ตก็เข้าไปเห็นใจเธอเยอะเหมือนกันนะ